แต่เรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อของเรามันก็ไม่ได้หมดแค่นี้
ใครอยากรู้โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับไอ้ไข่

เรื่องฮือฮาเรื่องที่ต้องชื่นชมก็มีเหมือนกัน
คนที่เป็นยอดมนุษย์เนี่ยต้องบอกนะคะว่าไม่จำเป็นต้องมีพลังวิเศษ
ก็เป็นยอดมนุษย์เป็นฮีโร่ได้ ดังเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมจะเห็นยอดมนุษย์เนี่ยมีกันหลายคนเลยค่ะ จริงดิ
เฮ้ย เนี่ยค่ะคุณดูภาพนี้แล้วคุณก็จะเห็นความร่วมมือร่วมใจกันระหว่างนักเรียนประชาชนที่ช่วยกัน
เข็นรถเมคันนี้ออกจากเส้นทางการจราจร รถเมคันใหญ่เนี่ยจอดกีดขวางเส้นทางการจราจรอยู่กลางแยกเลยนะ โอ้โห

แล้วปรากฏว่านักเรียนโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญแขวงมีนบุรีเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานคร
เป็นพลังทางบวกนะที่เราได้เห็นใน เฟซบุ๊ก แบบนี้อุ้ยดีจังเลยดูแล้วเป็น
พลังทำให้มีกำลังใจจริงแล้วเราไปเจอเหตุการณ์แบบนี้